ที่สุดแล้วนะคะวันนี้คุณเสกโลโซก็ออกมายอมรับนะคะว่าเป็นผู้ทำร้ายร่างกายลูกน้องคนสนิทของอดีตภรรยาจริงนะคะแล้วก็ที่ทำไปเป็นเพราะว่าคู่กรณีมีการมาด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายแล้วก็ลามปามไปถึงบุพการีนะคะยอมรับว่าแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าในขณะที่ทำสติครบถ้วนค่ะหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ตำรวจเพื่อที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย